จากเรื่องของราคาสลากินแบ่งรัฐบาลแพงกว่าที่กฎหมายกำหนดนะฮะ

ทีนี้จำได้ไหมฮะว่าก่อนงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ยทางด้านของสสเพื่อไทยเขารวมกันนะครับ
นำโดยนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ออกมาแถลงข่าวถึงเรื่องนี้บอกว่ารัฐบาลล้มเหลวทุกเรื่องเลย
พริกก็ราคาแพงสลากก็ราคาแพงนะครับ
พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยซึ่งไม่ได้รับโคต้า
ต้องรับสลากมาจากยี่ปั๊วซึ่งจริงต้นทุนสลากในเจ็ดสิบบาท
แต่ยี่ปั๊วขายส่งต่อให้ เก้าสิบถึงเก้าสิบสาม บาทแล้ว
พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยก็ไปขายแพงเป็นร้อยบาท
แต่ทีนี้เวลาโดนจับพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยโดนจับ

ส่วนการพิมพ์สลากเอื้อประโยชน์ต่อยี่ปั๊วหรือเปล่านะฮะ
เรื่องนี้นะครับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
มาชี้แจงกระบวนการจัดสรรสลากนะครับ
โดยพันธ์ตำรวจเอกบุญส่งจันทีศรีผู้มนวยการ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลชี้แจงบอกว่า
ปัจจุบันสำนักงานมีระบบจัดสรรสลาก
เข้าถึงประชาชนทั่วประเทศอย่างทั่วถึง
เน้นย้ำเรื่องนี้โดยกำหนดยอดพิมพ์สูงสุด
ล้านฉบับต่องวดจัดสรรยังไงบ้างค่ะ
จัดสรรให้ตัวแทนจำหน่ายประเภทบุคคลทั่วไป
คนพิการและสมาคมองค์กรมูลที่เนี่ย
ล้านฉบับแล้วและอีกหกสิบเจ็ดล้านฉบับ

ให้กับผู้ลงทะเบียนทั่วประเทศจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ราย
โดยได้รับสลากคนละห้าเล่มไปจำหน่ายในราคาต้นทุน
คือฉบับละ เจ็ดสิบ บาท สี่สิบ สตางค์
นี่คือราคาที่กองสลากให้สำนักงานสลากให้

คุณก็จะยังคงได้กำไรอยู่นะครับได้ส่วนต่างตรงนี้อยู่นะฮะ
ส่วนปัญหาที่มีผู้ค้ารายย่อยจำหน่ายสลากเกินราคานะครับ
ก็บอกว่าเนื่องจากการจำหน่ายสลากเป็นอาชีพเสรี

ซึ่งปัจจุบันมีผู้ตกงานและผู้ต้องการประกอบอาชีพ

ก็เลยต้องไปหาซื้อสลากจากตัวแทนจำหน่าย

การนำไปจำหน่ายเป็นทอดนี่แหละฮะ
ก็เลยทำให้เกิดการเพิ่มราคาขาย
จนทำให้สลากมีราคาเกินกว่าที่กำหนด
แต่เรื่องนี้สำนักงานสลากไม่นิ่งนอนใจ
มีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด
เก็บข้อมูลดูพฤติกรรมการจำหน่าย
ตรวจสอบเรื่องของการจำหน่ายเกินราคา
ตรวจสอบเรื่องของการจำหน่ายสลากรวมชุด
หากมีการนำไปขายต่อหรือพวกยี่ปั๊วเนี่ยนะฮะ
ก็ ถือว่าท่านเป็นผู้ไม่ปฏิบัติตามสัญญาตัวแทนจำหน่าย
ทางสำนักงานสลากจะทำการตัดสิทธิ
ยกเลิกสัญญาการเป็นตัวแทนจำหน่ายทันที
รวมถึงยกเลิกการลงทะเบียนเป็นผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากนะฮะ
ที่ผ่านมาก็ตัดสิทธิ์ไปแล้วจำนวนมากนะครับ
อกจากนี้สำนักงานสลากก็ดำเนินการแก้ปัญหาสลากเกินราคา
ก็เพิ่มสัดส่วนกำไรให้แก่ตัวแทนจำหน่ายรายย่อย
ก่อนหน้านี้นะฮะก็ขายให้นะครับแล้วก็มีส่วนลดร้อยละเจ็ด
คือส่วนลด ห้าบาท หกสิบ สตางค์นะฮะจาก เจ็ดสิบ บาทนะ
ตอนนี้กลายเป็นส่วนลดร้อยละสิบสองคือ
ฉบับละ เก้าบาทหกสิบ สตางค์ก็เท่ากับว่า
คนที่เป็นผู้แทนจำหน่ายโดยถูกต้องเนี่ย
ก็จะได้กำไรในส่วนนี้ส่วนต่างตรงนี้ เก้าบาทหกสิบ สตางค์ด้วย
แต่ทีนี้ก็อยากให้ประชาชนช่วยเป็นเบาะแสนะฮะ
แจ้งเบาะแสกันหน่อยเป็นหูเป็นตาให้สำนักงานสลากหน่อย
หากพบเจอการจำหน่ายสลากเกินราคาการรวมชุด

ขอให้แจ้งมาที่คอร์เซ็นเตอร์หมายเลขโทรศัพท์